ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความ

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าคนเราจะล้มสักกี่ครั้ง
แต่สำคัญที่ว่าล้มแล้วลุกได้ทุกครั้งหรือเปล่า
ครอบครัวที่มาในวันนี้ครับเขาจับมือกันต่อสู้กับโชคชะตาที่คาดไม่ถึง
ด้วยอาวุธที่เรียกว่าความรักในครอบครัว
ชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ผมอยากกลับมาเดินได้มีร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมครับ

จะไม่เป็นภาระให้ลุงเมียลำบากครับ

ที่เคยพาลูกไปตกปลาพาลูกไปเล่นน้ำ

เพื่อลูกเมียผมก็จะสู้ครับ

ผมมีอาการปวดหัวมากอย่างรุนแรง
และมีการอาเจียนออกมาเยอะมาก

ผมก็เลยโทรหาพี่ชายให้พี่ชายผมไปรับเมียผมที่โรงงาน
ประมาณสายพี่ชายก็ไปเรียกที่โรงงานบอกว่า
น้องน้องฟางเป็นอะไรไม่รู้
ตอนนั้นกลับมาเจอเขานอนอ้วก
เอาบังใส่ขึ้นรถฉุกเฉินไปหาหมอ

หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดตีบกับเส้นเลือดสมองแตก

แบบนี้มันน่าจะไม่รอดนะอะไร
พอเราไปเห็นแล้วอะไรอย่างนี้
รู้สึกตัวขึ้นมาแขนซ้ายขยับไม่ได้

พอกลับมาอยู่บ้านผมก็พยายามจะลุกเดินแต่ขาผมยังไม่มีแรง
แฟนผมเขาเลยคิดวิธีทำกายภาพบาดให้ผม
ด้วยการให้ผมเอาขาใส่ลอกเพื่อฟื้นฟูกำลังขา
หนูก็มาคิดทำอุปกรณ์เพื่อที่ทำกายภาพบำบัด
เอาเชือกมาผูกกับผ้าเอาขาเขาใส่สอดได้แล้วเขาก็จะทำกายภาพของเขา
มันก็ได้ผลดีทำให้ผมก็มีกำลังขามากขึ้น
พอผ่านไปหกเดือนผมก็ลุกขึ้นเดินได้
โดยใช้สามขาเดินเดินไปรอบบ้าน
ก็จะมาทำให้เขาประจำคือว่าช่วยลูก
แล้วผมมาพลาดเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง

สะโพกลงปวดมากทรมาน

แล้วหมอนัดผมก็เลยบอกหมอทีเดียวเลยว่าผมล้มมา
หมอก็เลยส่งผมไปเอ็กซาเรย์กระดูก
กระดูกสะโพกหักก็เลยต้องนอนโรงพยาบาลอีกเจ็ดวัน
จากการที่ผมล้มทำให้ผมกลับมาเดินไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง
หมอเขาผ่าตัดใส่เหล็กเข้าไปในสะโพก
การผ่าตัดอีกทีนึงทำให้ชีวิตหนูลำบาก

ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเยอะมาก
เดือนนึงไปหาหมอทีก็สองสามรอบ
เวลาไปหาหมอก็มีค่าเดินทาง

น้องต้องดูแลแฟน

หาข้าวหาแปลงสีฟันยาสีฟัน
นวดขาเช็ดตัว
เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ
เวลาพ่อปวดแขนปวดขา
แล้วก็ช่วยแม่

ทุกวันนี้เราก็มาช่วยแบบทำซื้อนู่นซื้อนี่มาให้มันกินอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าลูกเงินเดือนแค่นี้จะไปพอกินอะไร
ตั้งแต่แฟนมาเปิดแบบนี้ทำงานคนเดียวรู้สึกท้อ
ลูกบอกว่าน้าไม่ต้องร้องไห้นะ

เดี๋ยวป๊ากลับมาเดินได้แล้วนะ
ก็ไปสวดมนต์ขอพรแล้วอยากให้เขาหายอะไรอย่างนี้
ลูกเราจะได้ไม่ต้องลำบาก

อยากให้ป่า หายไวจะได้มีร่างกายแข็ง

หารายได้เสริมเพื่อมาช่วยเมียอีกทางหนึ่ง

โดยนั่งแล้วก็ถ่ายรูปลงไปว่า
พ่อค้าป่วยช่วยหนูหน่อย
ส่วนตากล้องเป็นแฟนผมถ่ายบ้างลูกชายผมบ้าง
เวลาป่าขายของออนไลน์

แล้วผมก็จะมาถ่ายรูปให้
ผมก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ขายยากันยุงให้ป่าด้วย

ผมกลับมาก็จะเอายากันยุง
เอาไปส่งลูกค้าคนที่เขาสั่ง

ผมจะพาลูกพาเมียผมไปเที่ยว
ถ้ามีเงินจะเอาเงินมาขายของ
มันเป็นลงทุนต่อยอด
แล้วก็เอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายไปหาหมอ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาเป็นค่าเทอมให้ลูก
สวัสดีทุกท่านครับ เห็นบอกข้าวฟ่างเป็นคนขยันมากเลยเหรอเนาะ ขยันจนขนาดไหนครับ ใช่ค่ะ ขยันแบบทำงานทุกอย่างหานู่นหานี่มาทำทุกอย่างบางทีก็พาไป หางานบางทีหางานเสริม

ปกตินะครับ แต่ผมเป็นทาลัสซีเมียไง
แล้วได้รับการรักษาก่อนหน้านี้ไหมทาราซิเมีย
ก็ทานยาทานอะไรเป็นประจำพยายามดูแลตัวเองให้แข็งแรง
แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เลยเกิดขึ้น

ผมตื่นมาปกตินี่แหละแล้วผมก็อ้วกปวดหัวอ้วก
ผมก็ฝืนใจเดินลงมาจากบ้านผมก็หยิบโทรศัพท์โทรหาพี่ชาย
บอกว่าพี่มารับผมหน่อยผมไม่ไหวแล้ว
พี่ชายมารับไปโรงพยาบาลแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นอะไร

จากคนที่เคยทำงานได้เป็นผู้นำครอบครัว
ไปทำงานก็เคยไปกันสองคนผัวเมีย ครับ
คนเคยเดินได้แล้วมันเดินไม่ได้มันก็หงุดหงิด
ยิ้มด้วยเนี่ยแสดงว่าต้องอารมณ์รุนแรงมากเลย

โวยวายอะไรก็ไม่ถูกใจทุกอย่าง
ด่าบางทีก็มีด่าหลายอย่างเหมือนกันค่ะ

เราต้องหมั่นทำกายภาพทุกวันนะ
เราจะได้กลับมาเดินได้ปกติเหมือนเดิม
เห็นบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำกายภาพเนี่ย

หนูไปเอาไปเอาแบบนี้มาจากไหน

หนูก็เลยเอามาลองหาอุปกรณ์ลองทำดู

เพื่อกันไม่ให้ตรงข้อเท้าเขาเจ็บขาค่ะ

ผมก็เลยลุกขึ้นเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยพอคุณเดินได้อะ

ล้มแล้วครั้งนี้ก็ถือว่าหนักไหม

ก็เนี่ยสองเดือนแล้วครับไม่เดินเลย

เดินไม่ได้อีกรอบรู้สึกยังไงอะท้อไหม

ผมคิดว่าผมเคยเดินได้แล้วครั้งหนึ่ง
ผมต้องเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ดูแลกันยังไงบ้างครับ

บางทีก็ให้อัศรีมาเตรียมกระป๋อง
เช็ดตัวเอาโถฉี่ไปทิ้งทำทุกอย่าง

ลี่ หนูช่วยดูแลพ่อยังไงบ้างอะลูก
ช่วยเอาฉี่ไปทิ้งแล้วก็ช่วยบีบทำกายภาพแขนให้ป่า
แล้วเวลาบีบบีบนานไหมลูก

ถ้าป่าหายป่วยอย่างแรกเลยที่ฮัสลี่อยากจะทำคืออะไร?
จะชวนป่าไปเที่ยวน้ำตกครับ

ตอนที่ป่ายังไม่เป็นแบบนี้ป่าพาลี่ไปเที่ยวน้ำตกบ่อยครับ
แล้วภาพนั้นมันยังเป็นภาพจำอยู่ไหมลูกลี่

อยากให้ป่าหายเร็วเนาะ

มะมาถึงมะบ้าง
เห็นบอกว่ามะนี่ก็แวะเวียนมาดูเหรอครับในบ้าน
วันอาทิตย์ถ้าหยุดงานก็มาดูเขา
แบบซื้อของกินมาทำให้เขากินอะไรแบบนี้กับข้าวค่ะ
ไม่ได้แค่นั้นนะโถแม่คุณ
นั่งบีบนวดด้วย
แล้วเห็นบอกว่าไม่ด้วยเฉยด้วยมะท่องกระถาอะไรอะครับ
เราบิสมิลาแล้วเราก็ไล่ใส่ตัน
ให้ออกจากตัวเขาอะไรอย่างนี้ให้เขาหายค่ะ
ทำแบบว่าสงสารลูกก็เลยช่วยลูกค่ะ
ถึงตอนนี้นะเดินไม่ได้
คุณก็พยายามที่จะหารายได้ให้กับครอบครัว

ขายยายายุงสมุนไพรครับ
ยากันยุงสมุนไพรครับผม

แพงหกสิบได้ไหม
คุณขายอย่างนี้เดี๋ยวคุณก็ขายไม่ออก

เจ็ดสิบได้ไหม

ก็ถือยานยุงแล้วก็ให้ลูกถ่ายรูป

น้องป่วยจริงช่วยกันมาเกมต่อชีวิตในวันนี้
เป้าหมายของเราคืออะไรครับ
เพื่อเอาเงินไปรักษาตัวเองครับ

ไม่เคยท้อต่อโชคชะตาชีวิต
วันนี้จึงมาขอโอกาสต่อชีวิตบนเวทีแห่งนี้
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องข้าวฟ่างนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

กล่องละสิบซองสองกล่อง
ภายในเวลาสามนาทีครับ